เรื่องของอ้อมกับอ้ำ
ผู้หญิงอ้ำผู้ชายเป็นรายเดอร์ด้วยกันทั้งคู่

แล้วพอมาคบหากันกับอ้ำ
ปรากฏว่าถูกอ้ำทำร้าย
แล้วล่าสุดเนี่ยอ้อมมาร้องขอความช่วยเหลือค่ะ
เพราะว่าโดนอ้ำเนี่ยข่มขู่ด้วย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูหน่อยเขาขู่ว่าเขาจะปล่อยคลิปลับ
ลองฟังค่ะ กูเจอมึงที่ไหน
กูจะเล่นมึงที่นั่นแหละ กูบอกแค่นั้นแหละ มึงจะเรียกรุ่นพี่มากระทืบกูไม่ใช่เหรอ กูทำมึงเบาแล้วนะ กูบอกไว้ให้ กูบอกมึงว่าอะไร อย่าทำให้กูเจ็บ กูเจ็บ

แล้วมึงทักไปบอกคนอื่นทำไม

กูหลอกให้มึงมาไงกูหมั่นไส้มึง
จบป่ะ จบป่ะ จบป่ะทั้งหมดที่เปิดให้ฟังอันนี้ส่วนเดียวเท่านั้นนะ โอ้โห

อ้ำฝ่ายชายที่บอกว่ามาข่มขู่ฝั่งอ้อม

แล้วเหตุการณ์นี้อ้อมเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเธอเป็นรายเดอร์
แล้วเธอเจอแบบ นี้ เคย คบหากับอ้ำก็จริงแต่สิ่งที่เธอโดนอะกูเจ็บแล้วกู ไม่ ชอบ
เธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องเอาหลักฐานแชทเอาเสียงจากแชทมาเปิด
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณอ้อมวัยยี่สิบเก้าปีเนี่ย
คืออ้อมบอกว่าทั้งหมดที่เห็นหน้าจอเนี่ยนะมันเป็นช่วงที่อ้อมอะ
เพื่อที่จะไปลบคลิป แต่พอไปน่ะโดนฝ่ายชายขืนใจ
โดนฝ่ายชายทำร้ายร่างกายแล้วก็ขังเอาไว้ในบ้านไม่ให้เธอออกไปทำงาน
ให้เธอกลับไปเจอลูกแล้วพอหนำใจพอสาแก่ใจแล้ว
ฝ่ายชายถึงปล่อยเธอออกมา แล้วนอกจากนั้นนะ
คือเธอบอกด้วยว่าฝั่งผู้ชายอะ
ใช้เป็นแอคเคาน์อวตารโอ้โห

เป็นแอคหลุมทักมาหาทักมาขอโทษทักมาขู่
ให้ปลดบล็อกไม่งั้นปล่อยคลิปแน่เลย

ฝั่งผู้ชายบอกว่าถ้าไปหาจะไม่ทำร้ายแล้วนะ

แล้วพอพอเหมือนเหมือนกับว่า

แล้วให้ผู้หญิงมาเก็บของที่บ้านคืน
แต่พอคุณอ้อมไปหา
ก็โดนขังโดนทำร้ายมันไม่เหมือนกับที่ตอนแรกที่บอกไงบอกไหน
บอกให้ฉันมาเก็บของได้แล้วจะไม่ทำอะไร
ยิ่งคุณอ้อมตะโกนขอความช่วยเหลือก็ยิ่งโดนหนัก
บีบคอจนคุณอ้อมบอกว่าโอ้โหจะขาดอากาศหายใจตายแล้ว
แล้วสภาพเนี่ยน่วมเลยเลือดออกทั้งปากทั้งจมูก

เลยเอาขวดเอ่อเอาขวดอะเหมือนกับ

จนแตกเลยนะทีนี้อ้ำเห็นแบบนั้นก็ช็อกไง
แล้วก็เลยยอมปล่อยอ้อมออกมา
ล่าสุดเนี่ยคือคุณอ้อมบอกว่า อ้ำเอาคลิปลับไปโพสต์
แล้วส่งข้อความมาเยอะเย้ยด้วยว่าดังแล้วนะคนเก่ง
ดังในโลกออนไลน์แล้วเป็นไงล่ะด่ากูโรคจิตอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้คุณอ้อมบอกว่าก็ไม่ไหวเหมือนกัน
นี่ตัดสินใจนะคือเธอมีลูกสองคนใช่ไหม
บอกลูกระบายกับลูกลูกบอกว่าไม่เป็นไรนะแม่
แค่แม่เจอคนไม่ดีแค่นั้นเองแต่คือคุณอ้อมบอกว่าเสียใจ
แล้วก็อายด้วยห่วงลูกทั้งสองคนนี้มาก
ดังนั้นหลักฐานทั้งหมดนี้ที่มีค่ะคือคุณอ้อมบอกว่ายังไง
ก็จะดำเนินคดีกับฝั่งนั้นให้ถึงที่สุดนะคะ
โอ้โหนี่เลือกคบคนผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะคุณผู้ชมฮะ
แล้วบางทีมันไม่รู้ไงตอนแรกดีช่วงโปรโมชั่นดีรักเราอย่างนั้นอย่างนี้
แต่พออยู่ไปแล้ว มัน ไม่ใช่ ค่ะแบบกูกูไม่ทำกูหรอก
ฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ชมเรื่องของคลิปลับเนี่ย
เราเห็นมาหลายกรณีแล้วนะที่ตอนคบกันแล้วก็ไว้ใจซึ่งกันและกัน
อาจจะถ่ายกันในช่วงที่ความสัมพันธ์ยังดีอยู่
แม้กระทั่งคนในวงการบันเทิงก็ยังเคยเจอเรื่องแบบนี้มาแล้วนะ